คุณผู้ชมสิ้นเดือนพฤศจิกายนแล้วเดือนหน้าก็ธันวาคมสิ้นปีแล้ว
เชื่อว่าหลายคนเล็งอยู่แล้วว่าเอ๊ะซื้ออะไรดีออมเงินยังไงดีลงทุนยังไงดี
ปลายปีคิดเรื่องนี้มากขึ้น วันนี้มาเจาะลึกกันหน่อยบอก
บอกกันเลยนะคะว่าตอนนี้เรามีขั้นตอนการเตรียมตัวในการลงทุนแล้วล่ะ
แล้วเราจะเอามาใช้จริงอะไรอย่างไรบ้าง
วันนี้พูดคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอด
ผู้อำนวยการอาวุโสสาขาบัวหลวง Investment Station จากหลักทรัพย์บัวหลวง

สัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงขั้นตอนขั้นตอนการเตรียมตัวลงทุน

สัปดาห์นี้ก็คือมามาลองดูแล้วว่าจะวางแผนยังไงดีกว่า นะครับ อืม

เดี๋ยวปลายปีนี้ก็มีกระตุ้นช็อปช่วยชาติอีกนะ
มีใช่ไหมคะ ใช่ครับประมาณ หมื่นห้าพัน บาท

เพราะฉะนั้นทุกคนต้องมีการวางแผนนะครับ

คราวนี้เอาแผนมาทำงานจริงๆเนี่ย

ร้านเดียวรู้สึกไม่พออยากมีหลายร้านเลย

เวลาถามน้องน้องบอกว่าอยากมีเงินล้าน

เอาง่ายๆผมมีสไลด์มาให้ดูนะครับ อ่า
อย่างแรกเลยถ้าคุณอยากมีเงินล้าน ค่ะ
เก็บเดือนละเท่าไหร่ได้ที่ไม่ลำบากมากนัก
เก็บเดือนละเท่าไหร่ดีสักพันหนึ่งได้ไหมคะ

ก็คือถ้าเก็บเดือนละพันเนี่ยไม่ลำบากเกินไปถูกไหม

ลดสตาร์บัคสักอาทิตย์ละแก้วก็อาจจะได้ละเดือนละพัน

แต่ถ้าเกิดคุณลงทุนแบบไม่เสี่ยงเลยนะ
ซื้อพันธบัตรรัฐบาลตอนนี้ง่ายนะครับ
อาจจะใช้เวลาถึง สี่สิบเก้า ปีจะได้เงินล้าน

ปีบวกไปมีเวลาใช้ตายหรือยังเนี่ย
ทำไมนานขนาดนี้เกินครึ่งชีวิตอีกอะ

เพราะฉะนั้น ถ้าถ้าคุณลงแบบไม่เสี่ยงเลยนะ สี่สิบเก้า ปี โอ้โห
แต่ถ้าเกิดขยับความเสี่ยงขึ้นมานิดนึง อา

อย่างสมมติว่าปตทออกหุ้นกู้เขาเรียกว่าหุ้นกู้
ก็คือระดมเงินไปทำธุรกิจของเขา

ร่วมกันนะครับก็คือไปเป็นเจ้าหนี้ปตท.
เขาบอกว่าผลตอบแทนโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ ห้า

ยังพอมีเวลาแต่เวลานั้นหนึ่งล้านเอาไปท่องเที่ยวอะไรก็อาจจะเดินลำบากแล้ว

สุดท้ายนี่คือเริ่มความเสี่ยงเข้ามาแล้ว

หุ้นเนี่ยผลตอบแทนโดยเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี

ก็จะลดลงมาเหลือ ยี่สิบสาม ปี ถ้าเก็บเดือนละพัน

ดูแบบก็ช่วงเวลาแบบ

ยังพอได้ใช้ยังเหลือชีวิตให้ได้ใช้เงินล้านนี้อยู่ นะครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะประสบความสำเร็จในการเก็บเงินล้านในชีวิตเรา

อาจจะต้องเพิ่มเงินที่เก็บเข้าไปเรื่อย
แต่ตอนนี้เนื่องจากน้องๆอาจจะเริ่มเพิ่งเริ่มทำงาน
หรือคนบอกว่าฉันอาจจะไม่เคยเก็บเลย

ถ้ามากกว่านั้นบางทีก็ไม่ไหวแล้วทำยังไงได้

ก็ถัดไปเนี่ยก็คือถ้าเกิดเราบอกว่าเลือกลงทุนแต่ละอันเน
มันดูแล้วโอ้โหมันดูแบบไปทางเดียวหน่อย

คือทีละนิดทีละหน่อยแบ่งสัดส่วนได้

เราเรียกว่าเป็นการจัดพอร์ตการลงทุน

ก็จะได้หน้าตาของพอร์ตออกมาเป็น สาม ส่วน

อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเป็นพอร์ตแบบระมัดระวังหน่อย

เชิงลุกนี่คือถ้าเกิดอยากลงทุนมีความเสี่ยงมากขึ้น
เห็นสีแดงแล้วรู้สึกหวั่นใจไงไม่รู้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แน่

เงินฝากเนี่ยอาจจะหมายถึงพันธบัตรรัฐบาลก็ได้นะ
อาจจะไม่ใช่ออมทรัพย์อย่างเดียวนะครับ
ตราสารหนี้ก็อย่างที่บอกเป็นหุ้นกู้นึกภาพง่าย

เขาก็จะลงทุนในรูปแบบของการเป็นเจ้าหนี้

สุดท้ายตราสารทุนก็คือหุ้นนั่นแหละนะครับ

แล้วจัดพอร์ตผสมอย่างนี้ค่ะคือแต่ละอัน
ทั้งระมัดระวังปานกลางแล้วก็เชิงรุก
ระยะเวลามันก็ต่างกัน
ใช่สมมุติว่าคุณมิ้นยังอายุน้อยอยู่นะครับ
เพิ่งเริ่มต้นทำงานตอนนี้ยังมีแรงอยู่ ค่ะ

ยังมีแรงในการทำงานใช้หนี้ใช่ไหม
ยังสามารถปรับพอร์ตได้เรื่อยๆนะนะครับ
เพราะว่าในเชิงลุกเนี่ยอย่างเช่นลงทุนในหุ้น
มันมีความผันผวนเป็นระยะ เป็นระยะนั่นนี่

ฐานเรายังไม่ได้มั่นคงแบบนี้มันไหวเหรอคะ?
เพราะว่าในระยะยาวเนี่ยถ้าเกิดลงทุนในในหุ้นเนี่ย
นะครับ คือณตอนนี้อาจจะบางปีดีบางปีไม่ดี
แต่นึกภาพว่าเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศไทยเนี่ยเป็นอย่างไร
แสดงว่าบริษัทจดทะเบียนหรือบริษัทใหญ่ๆเนี่ยต้องกำไรดีถูกไหม
และบริษัทใหญ่ๆนี่อยู่ในตลาดหุ้นทั้งนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนในหุ้นก็เลยให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูง
แต่ก็มากับความเสี่ยงที่สูงตามเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ต้องเอาให้เหมาะกับเรา

นี่คือวิธีการจัดพอร์ตเอาแบบง่ายๆนะ
ผมแนะนำว่าตามช่วงอายุอายุน้อย

อย่างเช่นตอนนี้คนเกษียณอาจจะเยอะหน่อย ค่ะ

ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือวิธีการจัดพอร์ตแบบง่ายๆนะ

ส่วนถัดไปเนี่ยคือเอามาผสมกันแล้ว
นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจากตลาดหลักทรัพย์นะ

เวลาผสมเนี่ยเขาก็จะได้ผลตอบแทนออกมาในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ

ใช่เมื่อผสมออกมาแล้วเราจะเห็นว่าผลตอบแทนเนี่ย

ก็จะให้ผลตอบแทนในแต่ละเปอร์เซ็นต์เนี่ยแตกต่างกันนะครับ

ตราตราสารหนี้อาจจะให้ประมาณ
เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารทุน สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ
เขาบอกว่าเอามาผสมกันให้น้ำหนักแตกต่างกัน

เขาบอกว่าผลตอบแทนโดยเฉลี่ยจะเห็นไหมครับ
จากเดิมเนี่ยถ้าเกิดเป็นพอร์ตระมัดระวัง
ถ้าเกิดคุณลงทุนแบบพันธบัตรรัฐบาลอย่างเดียวได้ สอง

แต่ถ้าเกิดเริ่มผสมกันโดยสัดส่วนเล็ก

เป็น ห้าจุด เก้า นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นพอร์ตระมัดระวัง เท่าตัว เลยอะ
ผสมกันเนี่ยในแต่ละตราสารได้เป็น เจ็ดจุดเจ็ด
ค่ะ อ่าพอสุดท้ายเนี่ยเริ่มมี พอร์ตแบบเชิงรุกมากขึ้น

อันนี้ขึ้นอยู่กับตลาดทุนด้วยนะ

นะครับมันก็เป็นการจัดพอร์ตที่ทำให้ผลตอบแทนเนี่ยสูงที่สุด
ค่ะ อ่านะครับก็น่าจะเห็นภาพขึ้นนะ
ว่าทำไมเขาถึงต้องมีการวางแผนทำไมถึงต้องมีการแบ่งไปเรื่
นี่นึกมินนึกว่าเวลาแบบเหมือนเหมือนพอเปิดพอร์ต

สมมุติจะซื้ออันนี้ก็ซื้อตราสารหนี้ไป

ก็ซื้อรวมอยู่ในพอร์ตเดียวอย่างนี้หรอคะ?
เพราะว่ามันจะมีบางปีพันธบัตรรัฐบาลให้ผลตอบแทนสูง
บางปีหุ้นก็ให้ผลตอบแทนสูง
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นการผสมผสานซึ่งกันและกัน

จะได้ไม่เสียใจว่าลงทุนหุ้นอย่างเดียวอาจจะเสี่ยงเกินไป
ผสมพวกตราสารที่ไม่เสี่ยงเข้าไปหน่อย
ก็อาจจะทำให้พอร์ตเนี่ยไม่ลงไม่เสี่ยงมากนัก
ก็อยากเก็บเธอไว้ทั้งสามคนก็เก็บได้หมดเลย

แต่การลงทุนต้องอาศัยระยะเวลา

เพราะฉะนั้นการลงทุนต้องอาศัยระยะเวลาแน่นอน
นะครับเพราะฉะนั้นการลงทุนเนี่ยสำหรับคนทั่วๆไปหรือมนุษย์เงินเดือนเนี่ย

มันเป็นแบบระยะยาวสำหรับวัยเกษียณ

แต่คือจริงๆมันเริ่มได้เลยเหรอคะ มันเริ่มได้เลย เพราะว่าถ้าเกิดคุณซื้อ แอล ที เอฟ มักจะเป็นตราสารทุนอย่างเดียว
อาจจะซื้อตลาดที่เป็นพันธบัตรรัฐบาลก็ได้

หรือจะซื้อเป็นตราสารทุนอย่างเดียวก็ได้เป็นหุ้นอย่างเดียวก็

แล้วยิ่งต้องใช้ไปถึงอายุ ห้าสิบห้า ปี

อันนี้เราบอกว่าเอาไปถึงเลยห้าสิบเก้าถึงอายุห้าสิบห้า
ได้ใช้แน่นอนเห็นไหมครับ

เชิงออมมากกว่าลงทุนไประยะยาวเลยนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะมีตัวแอปพลิเคชันเนี่ย
ค่ะ สามารถเอามาให้นักลงทุนเนี่ยสามารถติดตามได้ด้วยว่า

ก็จะมีจริงๆก็คือระมัดระวังอันเดียวกันการ
กลางแล้วก็เชิง ลุก นะครับ เชิง รุก
ถ้าแบบแรกเนี่ยคนที่ลงทุนแบบอาจไม่ชอบความเสี่ยง ค่ะ

ผลตอบแทนโดยกลางๆเนี่ยก็แนะนำเป็นให้ลงตราสารหนี้เยอะหน่อย ค่ะ

ถ้าเกิดคุณลงพันธบัตรรัฐบาลอาจจะได้ สองเปอร์เซ็นต์
แต่ลงตราสารหนี้นี่มีภาคเอกชนด้วย
ถ้าเป็นอย่างปตทหรือธนาคารต่างๆ
ธุรกิจที่อยากระดมเงินให้คุณมาเป็นเจ้าหนี้ร่วมกันเนี่ย
นะครับเขาก็จะมาระดมทางด้านนี้อยู่ที่ประมาณ ห้า
ก็จะนิ่ง ก็จะนิ่ง ๆ ไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง
แต่ก็จะถือยาวไปหน่อย สามถึงห้า ปี

โอ้โหใช้เงินที่เก็บไปสี่สิบเก้าปีนั่นนะ

คุณไปซื้อได้เลยเป็นสัดส่วนแค่เป็นส่วนหนึ่งของเขา

ก็คือออกมาเป็นรูปแบบของเขาเรียกว่าปันผล
นะครับก็เป็นสัดส่วนเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ
สุดท้าย อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ลงทุนแบบเชิงรุกได้เหมือนกัน
นะครับก็ลงทุนในหุ้นเยอะหน่อย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย

ตราสารหนี้พันธบัตรรัฐบาลหรือหุ้นกู้ก็ได้เป็นดอกเบี้ยกลับมา

ให้เติบโตไปกับตลาดหุ้นไทยไปเลย

พอเอามาผสมกันแล้วเลยรู้สึกว่าเออมัน
คือเราสามารถจัดพอร์ตในรูปแบบของเราได้ว่า
ช่วงนี้อยากจะเสี่ยงน้อยหน่อยแต่ก็อยากจะขอให้มีเอี่ยวความเสี่ยงนิดนึง
ที่อย่างน้อยอยากจะได้เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ปันผลหรือว่ากำไรขึ้นมา
ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนที่บางทีอาจจะตันว่า
อยากลงในหุ้นคืออยากได้เงินเยอะอยากปันผลเร็วใจเร็ว
แต่ว่ามันไม่กล้ารับความเสี่ยง

โอ้โหอันนี้ดีนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นเมื่อสักครู่นี้

เคยมีคนมาถามมิ้นเหมือนกันบอกว่าแคปไม่ทันส่งมาให้หน่อย
เดี๋ยวเรามีลงในออนไลน์ให้อีกทีหนึ่งด้วยนะคะถ้าใครแคปไม่ทัน
วันนี้ต้องขอบคุณคุณสินทนันมากเลยมาบอกถึงเรื่องของการจัดพอร์ต
ปลายปีแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นปลายปีหลายคนอาจจะรู้สึกว่าช้าไปหรือเปล่า
คุณศรีนันเคยบอกแล้วว่าเริ่มลงทุนตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ได้ตั้งแต่วันนี้
ขอให้เริ่ม เดือนละ พัน สี่สิบ เก้าปี ขอให้ เริ่มเดือน ละพัน
คุณผู้ชมอยากกันนัดเลยอย่าให้ถึง สี่สิบเก้า ปี
เริ่มลงทุนในเรื่องของการออมในหุ้นลงทุนในหุ้นแบบนี้
เราสามารถผสมผสานความเสี่ยงและความปลอดภัยได้นะคะแล้วก็
ทุกคนเชื่อว่าน่าจะเป็นนักลงทุนมืออาชีพได้